ตลอดตลาด

เขยิบเข้ามาค่ะมาเช็คราคาสินค้าในตลาดสดกันนะคะ
ไปดูกันนะถ้าเกิดใครชอบกินเห็ด

เห็ดฟางค่ะหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
นางฟ้า ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
หูหนูสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
แล้วก็เห็ดเข็มทอง ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม

หมูเนื้อแดงวันนี้๑๘๐บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟอง
เดี๋ยววันพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตกันว่าราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า